เรื่องราวในโรงพยาบาลช่วงนี้โอ้ถูกนำเสนอข่าวเยอะเหลือเกิน
เพราะว่าโลกโซเชียลเขาเปิดออกมาเปิดออกมาเปิดออกมาเรื่อยนะครับ
ล่าสุดอ่านพาดหัวให้ฟังก่อน
พ่อถูกตีปางตายลูกสาวตัดเพาะโรงพยาบาลมัวแต่รอเลขสิบสามหลัก
ชีวิตหรือเลขบัตรสำคัญกว่าพ่อสาหัสโรงพยาบาลไม่รีบรักษา
ข้องใจหนึ่งชีวิตกับเลขสิบสามหลักอะไรมันสำคัญมากกว่า

หัวนี้เป็นโพสต์ของลูกสาวผู้บาดเจ็บ

นี่เลยเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนี่แหละค่ะ

พอเราทราบเรื่องก็รีบมาโรงพยาบาลด่วน
ตอนแรกยืนรอพ่ออยู่หน้าห้องฉุกเฉิน

พยาบาลสาวสวยทั้งหลายก็บอกว่าผู้ป่วยต้องเอ็กซาเรย์
เราเข้าใจแต่ที่เราต้องออกมาโพสต์
พยาบาลบอกว่ามีบัตรประชาชนผู้ป่วยไหม
เราก็บอกว่าไม่มีไม่ได้เอามาหาไม่เจอ

แต่ทำไมต้องรอแค่หมายเลขสิบสามตัวนี้
ก็โพสต์ไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน

ตีหนักมากหมายถึงพ่อของเธอถูกตีหนักมาก

รอบัตรอย่างเดียวเพื่ออะไร
และตอนจบของโพสต์วงเล็บไว้
ข้องใจหนึ่งชีวิตกับเลขสิบสามตัว
อะไรมันสำคัญมากกว่ากันนะฮะ
ทีนี้พอเห็นโพสต์แบบนี้แล้ว

คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐลงพื้นที่เลย
ไปเจอกับลูกสาวแต่ไม่ใช่ลูกสาวคนที่โพสต์นะ
เป็นลูกสาวคนโตค่ะคุณวรประภาโฮเพชร

อยู่ที่ซอยเขาตาโลสิบที่ตำบลหนองปลือ
อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะคะ
ก็ที่บ้านก็เป็นแบบนี้ค่ะเป็นห้องแถว
แล้วจุดตรงนี้มันเป็นจุดที่เกิดเหตุเลย
ที่คุณพ่อของเธอนายจรรย์โฮเพชรอายุหกสิบเจ็ดปีเนี่ย

แล้วพ่อเพิ่งรู้จักกับแฟนใหม่มาประมาณสักเกือบปี

ให้คุณผู้ชมได้เข้าใจกันง่ายขึ้นนะคะ
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักสองทุ่ม
ของเมื่อคืนวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา
คุณพ่ออยู่กับแฟนใหม่ที่ห้องนี้แหละ

อยู่ในห้องแถวห้องแถวนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ
แล้วก็ตอนที่เกิดเหตุพ่อก็นอนกับพื้น
ดูทีวีอยู่อยู่ที่ชั้นล่าง

แต่ระหว่างที่พ่อนอนดูทีวีอยู่เนี่ยคุณผู้ชม
มีผู้ชายบุกเข้ามาในบ้าน
เข้ามาประมาณ สามถึงสี่ คนนะคะ
ตรงมาทำร้ายร่างกายพ่อเลย
แล้วก็มาทุบตีเอาไม้ตีจนพ่อเนี่ย

เลือดอยู่ในห้องเต็มไปหมดเลยนะคะ

แล้วพอเขาตีตีตีตีตีรุมทำร้ายพ่อเสร็จแล้วเนี่ย
ผู้ชายสามสี่คนนั้นก็หนีไปเลยนะ

นอกจากทางด้านของนางสาววรปภา
ลูกสาวคนโตเปิดเผยแล้วนะครับ
นางสาวอินทิราโฮเพชรซึ่งเป็นผู้โพสต์เนี่ย

หลังจากที่พ่อถูกรุมทำร้ายบาดเจ็บสาหัส
นอนหมดสติจมกองเลือดนานกว่าสองชั่วโมง
ต่อมาอาสาสมัครกู้ภัยมูลิธิธรรมสถานเมืองพัทยานี่แหละครับ
ก็ได้เข้าไปช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งอย่างเร่งด่วน
แต่เมื่อมาถึงโรงพยาบาลนี่แหละกลายเป็นประเด็น
ที่นางสาวอินทิราโพสต์เรื่องราวการรักษาพยาบาลคุณพ่อ
ให้โลกโซเชียลเขาได้เห็นกันนะครับ
เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลกันต่อหน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าพอมาถึงที่โรงพยาบาลแล้ว
ลูกสาวคนโตบอกว่าทางทีมแพทย์ก็นำตัวเข้าห้องฉุกเฉิน
แต่ทีนี้พยาบาลเหมือนกับไม่ยอมให้เข้ารับการรักษา
บอกว่าขอบัตรประชาชนหน่อย
ซึ่งตัวลูกลูกก็บอกว่าคือหาไม่เจอไม่ได้หยิบมา
แล้วเขาพยายามถามจำเลขสิบสามหลักได้ไหม

จังหวะนี้ค่ะคุณสืบสกุลคุณผู้ชมก็มีการโต้เถียงกัน
แล้วใช้เวลาอันนี้ข้อมูลที่ลูกบอกนะคะ
ตั้งแต่สามทุ่มจนถึงห้าทุ่ม

ใช่หลังจากนั้นคุณหมอก็ประเมินว่าคุณพ่ออาการหนักเหมือนกัน
เพราะว่ามีอาการเลือดข้างในสมองกระดูกหน้าแตก
แล้วที่โรงพยาบาลแห่งแรกนี้รักษามันเกินความสามารถ

ส่งต่อไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งทั้งๆที่พ่อเนี่ยอาการหนักอยู่นะคะ ฟังเสียงลูกสาวคนโตเล่าหน่อยค่ะ ดูดูว่าพ่อเป็นอะไรยังไงก็คือเอาผ้ามาเช็ดแค่นั้นเองที่หนูเห็นตือเขาเขา
เขาก็เลยบอกว่าน้องสาวคนเล็กคนนึงก็อยู่เขาก็เลยบอกว่าพ่อต้องเอ็กซาเรย์นะ พ่อต้องเอ็กซาเรย์คือแต่คือต้องการบัตรประชาชนเลขสิบสามหลัก คือถ้าเรา
ไม่มีให้เขาก็คือเขาไม่สามารถทำอะไรได้ นี่แหละครับให้นอนรอตั้งสองชั่วโมง
ลูกสาวบอกโอ้โหในช่วง๒ชั่วโมงนั้นน่ะ
ผู้เป็นลูกทำใจแทบไม่ได้
เห็นพ่อในสภาพแบบนั้นที่ต้องนอนรอหมอในการช่วยเหลือนะครับ
และท้ายที่สุดก็ต้องส่งต่อไปอีก
แต่ยังไงก็ตามนะคุณเราก็ต้องฟังทั้งสองด้านนะ

เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะโรงพยาบาลแรกที่รักษา

แล้วโรงพยาบาลที่ส่งต่อคือโรงพยาบาลชนบุรี
ปมมันอยู่ที่โรงพยาบาลแรกโรงพยาบาลบางละมุ
ใช่ก็ทีมข่าวของเราก็ไปที่โรงพยาบาลบังละมุงนี่แหละ
ไปสอบถามเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ได้รับการชี้แจงจากหนึ่งในผู้บริหารโรงพยาบาล
ว่าการรักษาคุณลุงจรรย์เป็นไปตามขั้นตอนของการรักษาทุกอย่าง
โดยมีแพทย์เฉพาะทางเข้ามาดูแลตั้งแต่ถึงโรงพยาบาลสักประมาณสามทุ่ม
เช็ดตัวปฐมพยาบาลให้น้ำเกลือประเมินอาการ
ก่อนที่จะเห็นว่าเกินขีดความสามารถที่โรงพยาบาลจะรักษาได้
ก็เลยประสานไปยังโรงพยาบาลชนบุรีรับช่วงต่อ
ใช่แต่ทีนี้ค่ะที่ผู้สื่อข่าวของเราไปคุย
กับรองผอโรงพยาบาลบางละมุงเนี่ยรองผอก็ชี้แจงด้วยนะ
กรณีเรื่องเลขสิบสามหลักเลขบัตรประชาชน
ทำไมเจ้าหน้าที่ถึงต้องขอแต่เลขสิบสามหลักเลขสิบสามหลักไม่รักษาชีวิตก่อน
คือรองผอโรงพยาบาลบอกแบบนี้ค่ะ
ว่าการสอบถามหาบัตรประชาชนถามเลข สิบสาม หลัก
เป็นการสอบถามเพื่อที่จะเอาข้อมูล
มาดูเรื่องสิทธิ์การรักษาของคนไข้
เป็นการเหมือนกับเป็นการดูแลเรื่องสิทธิ์นี้ว่าคนไข้มีบัตรอะไรหรือเปล่า
บัตรประชาชนเป็นอะไรจะเบิกได้ยังไงบ้าง
อันนี้เป็นการรักษาสิทธิ์ก็เลยจำเป็นต้องถาม
แต่มีคำถามจากสังคมไง
คือผู้ป่วยหนักมาขนาดนี้เป็นผู้ป่วยฉุกเฉิน
ควรจะได้รับการรักษาก่อนไม่ว่าจากกรณีใดก็ตามนะครับ
ไม่ใช่ว่าขอเลขสิบสามหลักแล้วก็รอการรักษา
คือตัวลูกสาวก็ยังคล่องใจอยู่
ตอนนี้ตัวลูกสาวทั้งสองคนคือ
คุณวรปภาและคุณอินทิราซึ่งเป็นผู้โพสต์

เข้าแจ้งความไว้ที่สพนปรือ
นำหลักฐานการถูกทำร้ายร่างกายของคุณพ่อจรรย์เนี่ย

แต่ยังไม่ขอเปิดเผยใดทั้งสิ้นนะครับ
คาดว่าคนร้ายที่บุกเข้าไปทำร้ายเนี่ย

เออคือไม่รู้ว่าเป็นแก๊งทวงหนี้โหดหรือเปล่า

แต่ยังไงก็ตามก็จะมีการนำหลักฐานต่างมาสืบต่อ

ก็จะไปตามจับตัวมาดำเนินคดีต่อไป
แต่ว่าตอนนี้ตำรวจเองก็มีการเรียกแฟนใหม่ที่อยู่กับพ่อ
มาให้ข้อมูลมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย
ส่วนทางโรงพยาบาลเองเขาก็บอกนะ

ทางโรงพยาบาลเขาก็จะเรียกทุกฝ่ายเลยค่ะ
มาประชุมกันมาหารือกันโดยเฉพาะเรื่องของการสื่อสาร
บางทีสื่อสารกับคนไข้หมอก็ทำการดูแลช่วยชีวิตอยู่

คนไข้เลยเข้าใจว่ามันเป็นการเรียกแค่เลขสิบสามหลักเฉย
บอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการปรับปรุงเรื่องการสื่อสารกันนะคะ
คุณวรปภากับคุณอินทิราบอกว่าโอ้โหมันสุดช้ำใจเหมือนกันนะฮะ

เพราะว่าพ่อถูกทำร้ายร่างกายมาอยู่แล้ว
ยังมาโดนเรื่องของขั้นตอนการรักษา
คุณอินทิราซึ่งเป็นผู้โพสต์บอกแบบนี้ครับ
ทำให้ตอนนี้รู้สึกท้อแท้ใจเป็นอย่างมาก
ฝากถึงผู้บริหารโรงพยาบาลให้ปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น
อย่าให้เกิดเหตุการณ์นี้กับคนไข้รายอื่นอีกนะครับ